คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่ชนบุรีค่ะ
ฟังดูอาจจะนึกว่าข่าวเก่าที่เล่าไปเมื่อวานและเมื่อวันก่อน

โอ้โหรูปแบบมันมีแบบนี้ทุกวันจริง
และชนบุรีเนี่ยเป็นหนึ่งในสิบสามจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้ม

มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เข้มข้นมีเคอร์ฟิว

ยังไม่หลับไม่นอนดื่มเหล้ากันแล้วฆ่ากันตายแบบนี้ค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มครึ่งเมื่อคืนนะคะ
แคมป์คนงานก่อสร้างนะคะอยู่ริมถนนสายพนัฐนิคม
อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีค่ะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่าในวินอายุสี่สิบสามเป็นชาวกัมพูชานะคะ
สภาพศพคือนอนหงายเสียชีวิตอยู่ที่หน้าอาคารที่กำลังก่อสร้าง
ถูกมีดแทงที่อกซ้ายหนึ่งแผลถูกฟันเข้าที่หน้าอีกหนึ่งแผล
ผู้ก่อเหตุคือนายประภัยทองคำอายุสี่สิบห้าเป็นคนไทยนะคะ
เป็นหัวหน้างานของคนตายเนี่ยแหละค่ะจากการสอบสวนได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
คือนายบัณฑิตบัวพรมอายุสี่สิบหกคนที่พบศพคนแรกเล่าให้ฟัง
ว่าก่อนเกิดเหตุเห็นสองคนนี้นั่งดื่มเหล้ากันตั้งแต่หลังเลิกงาน
สักพักคงจะเริ่มเมาได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย
แต่นายบัณฑิตบอกว่าก็ไม่กล้าออกไปดูพอเสียงเงียบก็ค่อยออกมาดู
โอ้โหในวินนอนตายไปแล้วอะค่ะ
แต่ไม่เจอนายประภัยหัวหน้างานก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจ
กินตั้งแต่กี่โมง เลิกงานนู่นเหรอครับ ห้าโมง ครับผม คุณผู้ชมคะตำรวจก็วิทยุสกัดตามเส้นทาง

หนีไปนู่นเลยค่ะยี่สิบกิโลก็นำตัว
สอบสวนที่สพพนัฐนิคม นายประภัยตอนที่ถูกรวบตัวได้ยังเมาอยู่เลยนะคะ
ครับเมาแล้วก็พูดจาวกวนแต่จับใจความได้ว่าหลังเลิกงาน
ดื่มเหล้ากับในวินก็เห็นว่าในวินเป็นลูกน้อง
ก็เลยเตือนเรื่องงานแต่ในวินไม่พอใจ
ในวินเถียงพยายามจะบีบคอก็เลยทะเลาะกัน
นายประภัยบอกว่าผมก็โมโหคว้ามีดแทงเลย จนในวินเสียชีวิตค่ะ
ล่าสุดเช้าวันนี้หลังจากนายประภัยสางเมามีสติมากขึ้น
ตำรวจบอกว่าอะส่างเมาแล้วใช่ไหมหายเมาแล้วใช่ไหม
ไปทำแผนก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
เขาก็บอกว่าตอนแรกก็นั่งดื่มเหล้ากับในวิน
ก็ชี้จุดว่าดื่มกันตรงไหนอะไรยังไงเมาได้ที่ทะเลาะกันต่อยกันไปรอบนึง
มีคนมาห้ามแล้วรอบนึงแยกย้ายไปสักพัก
เขาอ้างว่าในวินกลับมาหาเรื่องเขาท้าทายเขาให้ออกมาเคลียร์
ก็เลยออกมาต่อยกันอีกรอบแต่คราวนี้เนี่ย
ประภัยบอกว่าอยู่ใกล้มีดเลยคว้ามีดแทงเข้าไป
ตำรวจก็ถามว่าแล้วมีดอยู่ไหนเขาบอกว่าทิ้งมีดไปในป่าย่าข้างแคมป์นะคะ
นี่นะคะ แล้วก็หนีเขาบอกว่าเขาไม่คิดว่าในวินตาย
นี่ค่ะเขาไม่คิดว่าตายคิดว่าแค่เจ็บ
ตำรวจก็ตั้งข้อหาในประภัยฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
แล้วก็จะต้องส่งตัวฝากขังดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ
คือแสดงว่าไม่ได้หยุดกันเลย ไม่ได้หยุดกันเลย
ค่ะ คือจะเอาแอลกอฮอล์ไปฆ่าโควิดหรือยังไง